บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร

เข้าที พอ เห็นความหล่อเหมือนกัน โอ้โหโอ้ โห
โอ้โห เช้าเช้า แบบนี้ออกกำลังกายเพราะว่าหุ่นก็เริ่มแน่นเริ่มอึดแล้ว คือเช้านี้ต้องออกกำลัง กายครับพี่ ทิเป้

ไหนไหนขอขอดูหน่อยได้ไหมซิกแพค ไม่ เอาจริงป่ะ

เห็นพี่บุ๊คเขาออกกำลังกายผมเลยติดตามเพราะว่าคุณสืบสกุลนะครับ

สวัสดีอย่างเป็นทางการครับคุณอรัชพรและ คุณครับผมสวัสดีครับ ครับ

เอาสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

อารมณ์สีสันข่าวเช้าตู่ก็มีเรื่องของการออกกำลังกายแล้วครับ
เด็กน้อยกลุ่มนี้นะครับเขาออกกำลังกายโดยใช้
เขาเรียกว่าอุปกรณ์มีล้อครับ
แบบไหนนั้นเชิญชมได้เลยครับ
โรเลอร์เบดถ้าไม่ฝึกฝนก็จะไม่มีความคล่องแคล่ว
นี่คือการทรงตัวของคนชอบเล่นโรลเลอร์เบลดครับ
ความแม่นยำล้วนดูสิครับสาวน้อยคนนี้
ท่องผ่านฉลุยไปเลย
นักประดาน้ำได้รับภารกิจในการลงพื้นที่หลุมแคบๆครับ

มุดลงไปสองรอบครับ

สุดยอดความอึดจริง
เห็นมีรูๆแบบนี้ในนาข้าว
ลุยหาสิ่งที่ต้องการทันทีครับคุณผู้ชมครับ
นั่นแหละครับคือที่ซ่อนสำหรับเต่าในนาข้าว
แม่มนุษย์นี่หากินเก่งมากๆ
เห็นแค่รูก็รู้เลยว่ามีเต่าครับ
Yahoo!
ก็บอกแล้วไงว่าน้องหมายุคใหม่ใส่ใจเรื่องความมีระเบียบวินัย
การฝึกซ้อมจึงยิ่งใหญ่
ตัวกระโดดก็เก่งน้องที่นอนก็น่ารัก
นิ่งจริงครับคุณผู้ชม
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป